การแสดงระบำช้างผ้านี้มีเครื่องแต่งกายสำหรับคนฟ้อนรำที่เป็นนักแสดงหญิงแปดคน
จะสวยงามโดดเด่นเพราะนักแสดงที่เหลือในการแสดงจะเป็นผู้ชาย
โดยเครื่องแต่งกายของนักแสดงหญิงที่ฟ้อนจะนุ่งผ้าสิ้นมีผ้าพลิ้วคล้องคอ สวมเครื่องประดับที่คอและแขน
ส่วนทรงผมจะมวยสูงประดับดอกไม้เพื่อความสวยงาม
ส่วนนักแสดงที่เข้าร่วมการแสดงในระบำช้างผ้า ซึ่งเป็นนักแสดงผู้ชายจะสวมเสื้อ และนุ่งกางเกงแบบพื้นถิ่นทางเหนือ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน